เตลูไม่เข้าใครออกใคร

ถ้าหันไปมองเขาจะตามเรากลับมาเลย
เออมันก็เกาะหลังเราเข้าบ้านเลย

ท่านบอกว่ามีสายสินที่พระอาจารย์ให้ไปไหม

บอกเอาอย่างนี้ไปเอาน้ำมาขวดหนึ่ง
เอาน้ำที่ยังไม่ได้กินน้ำที่ยังไม่ได้เปิดมีไหมในบ้านอะ

ภาษาลาวถ้าตรวจน้ำเขาเรียกหยาดน้ำเอาหยาดลงหยาดลงหน้าบ้าน
ต้นไม้ใหญ่หรืออะไรก็ได้หยาดลงกับดินนะ

ไอ้ตัวเล็กอะหลับเลย
จากที่ร้องประมาณเกือบชั่วโมงอะ

ก่อนหน้านี้ที่บริษัททำบุญ
ก็เอาเอาพระเนี่ยมามาเลี้ยงบริษัท

ก็เอาจัดเป็นเหมือนแบบอาหารไปไหว้สารภูมิ

เสร็จแล้วเนี่ยก็ตอนเดินกลับเข้ามาในบริษัทก็

หันกลับไปมองเหมือนกันอะ อ่าอ่าอ่า

มายูมตื่นมาร้องตอนตีสามตีสี่ทุกคืนเลย
แล้วก็ชี้อย่างนี้นี่อย่างนี้

ต้องมานั่งอุ้มกันทุกคืนตอนนี้

ทุกวันเพิ่งเป็นมาเนี้ยประมาณสักแบบเดือนนึงเนี่ยแหละ

ก็เลยเกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยก็เลยถามดู

อืม นะครับแล้วก็ไปมีวิญญาณผู้ชายเนี่ย
งานคอนเสิร์ตกลางแจ้ง

ลูกน้องเราสี่ห้าคนมานี่เอาเสือมาผืนหนึ่ง

หลังเวทีเปิดก็เอาแล้วอะไรอย่างนี้
ก็พอไปปั๊บเราก็เห็นต่อไม้อยู่ต่อหนึ่ง

ต่อมาใหญ่มากเนี่ยที่เรานั่งกันเนี่ยใหญ่มาก

กูเกรงใจพวกมึงว่ะมันเหม็นเข้าใจ

เฮ้ย เรานั่งเบ่งจนแบบ

มันก็พูดพลาดดีนี่หว่า
พี่หนุ่มมันซุดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแล้วเราเกือบร้องเพลงไม่ได้อะ
ก็ให้เด็กนวดก่อนขึ้นโอ้โหจะอาเจียนอาเจียนด้วยอาเจียนไม่ใช่จะอาเจียน
แล้วเด็กก็นวดเท้าบอกว่าน่าเป็นลมเหรอบอกเปล่าแต่ไม่รู้เป็นอะไร
เมื่อกี้เนี่ยไปนั่งแล้วมันแบบว่ามันซุดเลยอะบาร์มันซุดอย่างนี้เลยนะคุณ
เดี๋ยวนั้นเลย เดี๋ยวนั้นเลยก็อีกพอเขาบอกว่าเดี๋ยวจบเพลงนี้พี่ไฮขึ้นนะอุ้มก็
พี่ขอห้าเพลงแล้วกันหนูหนูต่อห้าเพลงตอนนี้พี่แบบเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้ว
แบบโบกโบกตลอดนั้นโลแบบเบิร์บอะเบิร์บตลอดแล้วก็ยาดงยาดมมาดมอะ
ก็แข็งใจ ทำงานแล้วก็ลืมไปเลยเพราะเราทำงานเราจะลืมสิ่ง
พอลงมามันปวดอีกปวดอย่างเงี้ยประมาณครึ่งเดือนอะแล้วจนมีอันที่แบบว่า
เราต้องเรียกหมอมานวดที่บ้านทุกวัน นวดจนล้าวอะจนกระดูกล้าว
มีความรู้สึกปวดตัวมากอะนวดทุกวันอะก็เราก็ไปเล่นคอนเสิร์ตที่อุดร
วัดพระอาจารย์อีกวัดพระอาจารย์เนี้ยพระอาจารย์เคยบอกว่า
ถ้ามาแล้วเดี๋ยวพระอาจารย์จะพาไปเที่ยวลาวไปท่องบุญกันไปอะไรกัน
บอกโอเคพระอาจารย์หนูมีงานวันนี้สี่ทุ่มหนูอยากไปเที่ยวลาว
พระอาจารย์ไปกับหนูไหมพระท่านบอกว่าโอ้คงไปไม่ได้อะหนู
เดี๋ยวต้องคุมเพราะว่าใกล้จะฝั่งลูกนิมิต
เพราะว่าพี่ไปสร้างโบสถ์กับพระอาจารย์ที่นั่นเสร็จพอดี
เสร็จแล้วทีนี้ก็ต้องทำปลำตรงนี้ ทำอาหารเอาไว้ให้คนทำอาหาร
เป็นแบบเนี้ยเขาก็หม่อมขาเรามากันเก้าคน
เอ้า แปดไม่ใช่เหรอวุฒิ หนึ่งสองสามสี่ อืม

เอานางก็ไปซื้อเพิ่มมาอีกใบหนึ่ง
ก็แจกคนละใบละใบข้าม

สะพานมิตรภาพไทยลาวข้ามแล้วก็นั่งรถไป

มขาขอโทษเหลือใบหนึ่งเรามากันแปดคนจริงๆด้วย

ช่างมันเถอะให้ให้เขาไปก็อ้าวก็นั่งรถข้ามไป

ทีเนี้ย เปลี่ยนรถซึ่งเราเช่ารถ

คอมมูเตอร์รถตู้หลังคาสูงหลังคาสูง
พอถึงปั๊บนั่งรถรถกำลังออก
เขารถวิ่งอีแหวกน้องสาวนั่งอยู่ข้างหน้าคู่กับคนขับ

มาเราถึงลาวกันแล้วตอนนั้นใช้บีบีเว้ย
อะ ถ่ายรูปกันนะอะเราก็ขึ้น status ปึ๊บ
ตอนนี้อยู่ฝั่งลาวนี่นี่นะ
แล้วก็เขาก็ไอ้นี่ตริ้งมาติ้งมา
อะไรเอ่ย มีแต่ตัว

พิมพ์มาเล่นกันพวกเพื่อนๆน่ะ นี่พูด อืมอืมอืม
อะไรวะบ้า เราก็เลยมาขยายรูปดูกัน

มันมีคนอยู่นอกรถอะ
ไหล่ใหญ่มากไหล่กว้างมากเป็น

ไม่น่าถึง แต่เนี่ยหน้าเขาแค่เนี้ยแล้วหัวเนี่ยเลยเลยรถตู้ แล้วไหล่กว้าง เฮ้ย

มองมองมองมาที่เราอะ ยิ้มแบบยิ้มปลื้มปริ่มอะยิ้มแบบว่า อืม ภูมิใจว่าเออ ขอบคุณนะ ประมาณนั้น ฉันมาลาวแล้ว
หนึ่งว่าเราเอาเข้ามาส่ง

ก็ไม่รู้ กลับมาฝั่งไทยพอกลับมาฝั่งไทยเรานัดหมอนวดไว้ว่าตอนเย็น
ก่อนจะไปเล่นคอนเสิร์ตจะให้ป้าเขานวดสักสองชั่วโมง
ป้าก็นวดดีหกโมงพระอาจารย์โทรมาอยู่ไหนกัน
เราก็กินแหนมเนืองแหนมอะไรแดงแหนมเนือง
แหนมเนืองอยู่ที่หนองคาย อยู่ที่หนองคาย
อ้าวเออใช่พระอาจารย์โอ้หนูคงกลับไปไม่ทัน
พระอาจารย์ให้เขากลับไปเถอะลืมไปเลยเฮ้ยกูหายปวดหลังอะ
หายปวดหัวไหล่หายปวดคอหายแบบ เออ
ก็คือแสดงว่าที่ที่ปวดอยู่นั่นคือเป็นเขาเกาะอยู่
เขาเกาะอยู่ จนกระทั่งคุณเนี่ยพาเขาไปส่งที่ลาว
ไปส่งที่ลาวคุณ น่าจะใช่อะ แล้วเขาเป็นคนลาวเหรอ

พระอาจารย์มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตหนู

ถ้าข้ามไปเขาก็ข้ามไปไม่ได้ดิ อืม
เออแล้วหลังจากวันนั้นมาฉันหายฉันลืมไปเลยว่าฉันเคยปวดคอ

แล้วเขาติดมาจากตรงไหนอะ
ก็ตรงที่พี่นั่งแหละก็แสดงว่าพี่คิดเองนะ
อันนี้พี่คิดเองว่าเขาคงไปทำงานแล้วคงจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วคงจะเสียชีวิตแล้วไม่มีใครพาเขากลับ

ฉันอยากดูของแปลกไม่ต้องไปดูไหนมาดูที่ฉันเนี่ย
อันนี้ถือเป็นเรื่องไฮไลท์นี่ยังไม่ใช่ไฮไล
เยอะเธอเยอะมากค่ะ
อะไรที่พี่รู้สึกว่าเจอจังแล้วมีผลกับชีวิตพี่